คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามเรื่องราวของยายบวนให้นะคะยายบวนวัยแปดสิบเก้าปีที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่ถูกทางกรมบัญชีกลางส่งหนังสือแจ้งไปนะคะเรียกคืนเงินเบี้ยยังชีพย้อนหลังสิบปี แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเพราะว่ายายบวนเนี่ยได้รับเงินซ้ำซ้อนยายบวนได้รับเงินเป็นเงินบำนาญจากกรณีลูกชายที่เป็นทหารแล้วเสียชีวิตไป ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรื่องราวของยายบวนเนี่ยเรานำเสนอมาอย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายยายบวนบอกครับ
ว่ายายบวนจะจ่ายคืนให้ทั้งหมด ขอผ่อนจ่ายแบบไม่มีดอกเบี้ยอืม
ขอยืดเวลาหน่อยจากหนึ่งปีเป็นยี่สิบเดือนได้ไหมอบตอยู่ระหว่าง
พิจารณาอยู่ แต่ไปไปมามานับตั้งแต่มีเรื่องราวของยายบวนนะคะครับ
กลายเป็นว่ายายบวนไม่ใช่คนเดียวที่เจอกับเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มี
หลายรายเลยค่ะคุณผู้ชมมาดูกรณียายจวบค่ะ ยายจวบอายุเจ็ดสิบสามที่นครราชสีมา ทีมข่าวของเราได้รับเรื่องจากลูกชายของยายจวบนะคะยายจวบคือนางประจวบพดาวันอายุเจ็ดสิบ นี่ยายจวบใช่ไหมฮะ ครับ
เป็นชาวบ้านหมู่สามตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสี
มา ยายจวบเนี่ยได้รับหนังสือจากเทศบาลตำบลจอหอ เรียก อืม
คืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ย้อนหลังรวมเป็นเงิน
บาท นายมรคินลูกชายของยายจวบคุยกับทีมข่าวของเรานะคะบอก
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อคือร้อยตำรวจรีสัมพันธ์พดาวันเป็น
ตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตจากการต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย
คอมมิวนิสต์ในพื้นที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมปี สองพันห้า
ครับ ยายจวบเป็นภรรยาก็เลยได้รับเงินบำนานพิเศษนับ
จากนั้นเป็นต้นมา ตั้งแต่ปีหนึ่งห้า เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โอ้ตั้งแต่ปีหนึ่งห้าอืม
ยายจวบเริ่มได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ช่วง ครับ
ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองมีหนังสือมาค่ะ หนังสือจากเทศบาลตำบลจอหอ
ส่งไปส่งไปหายายจวบขอเรียกเงินคืนขอเงินเบี้ยยังชีพ
ผู้สูงอายุคืนย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้า
ถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบเอ็ด ปีคุณผู้ชม รวมเป็นเงินเนี่ยนะคะ อืม
บาทแต่บวกดอกเบี้ยด้วยก็เลยกลายเป็น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ขอ ครับ
เรียกเก็บเงินคืนสามเดือนแรกในอัตราเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
เดือนที่สี่เรียกเก็บเงินในอัตราเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ลูกชายของ
จวบเนี่ยค่ะเป็นลูกชายคนเดียวนะ ไปถามเจ้าหน้าที่ ครับ
เทศบาลเลย ไปถามถึงสาเหตุ ว่าทำไมถึงเรียกเงินคืนแบบ เออ
นี้ ไปถามว่าก็ยายจวบเนี่ยได้รับเงินบำนานของสามีหรือว่า
พ่อเนี่ยที่เสียชีวิตไป เทศบาลบอกว่าขอเรียกเงินคืนแต่
ยายจวบบอกว่ายายจวบไม่สบายนะต้องรักษาอาการป่วยขาขวาเนี่ย
เดินให้ไม่ค่อยได้เลยใช้ไม้เท้าค้ำยันตลอดเวลาทำงานก็
ไม่ได้รายได้ก็คือเงินบำนานพิเศษทางเดียวเลย ลูกชาย ครับ
คุยกับเทศบาลว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม ขอผ่อนจ่าย ไอ้เงินก้อน
ที่ต้องจ่ายคืนสามเดือนแรกเนี่ย เดือนละหมื่นแปดเนี่ย จ่ายไม่
ไหวหรอก ทางเทศบาลบอกว่าไม่ได้นะคะ ไม่ได้ส่งเรื่องฟ้อง
เลยอะค่ะ ฟ้องศาลแขวงนครราชสีมา ฟ้องเลยเหรอ โอ้โห เราไม่ได้รู้เลยว่าคุณ
ไม่จ่าย ให้ผู้ที่มีบำนานทั้งสามประเภทเนี่ย นะครับไม่มี
หนังสือแจ้งมาเลยว่าไม่ได้ หรือไม่มีสิทธิ์ แต่พอเวลาจะ
ทวงเงินคืนส่งหนังสือมาให้ได้ว่ามีว่าคุณไม่มีสิทธิ์
แต่ตอนได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ตอนแรกทำไมไม่ระงับ
ตั้งแต่แรก มันยังไม่ต้องบานปลายถึงณปัจจุบันนี้ นะครับ
เพราะว่าแต่ละคนไม่มีคนแข็งแรงสักคนนะครับ
นี่แม่ก็พิการขานะครับนี่นี่ก็ใช้งานขาขาขวาใช้
งานไม่ได้ ก็ใช้ไม้สี่เท้าเนี่ย ก็ได้ได้บำนาญจากพ่อ
ก็จริงนะครับแต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแกก็ต้องดูแลตัว
เองเพราะผมก็ลูกคนเดียวด้วยอย่างมากไปศาลผมยังยังมี
สารเป็นเป็นคนกลางนะครับช่วยพูดคุยอย่างมากเรามีอ่า
ส่งเดือนละพันเดือนละสองพันอะไรก็ว่ากันไปเพราะ
เราไม่ได้ว่าเราไม่มีภาระนะครับอยู่ดีมาโผล่เป็นหนี้
เลยเจ็ดหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยนี่นอนไม่หลับเลยนะครับ
นอนไม่หลับเลยยังไงยังไงก็นอนไม่หลับครับคนแก่ ผม
ถึงบอกไงว่าตอนแม่รับสิทธิ์ทำไมไม่ส่งหนังสือ
มาลูกเต้าให้ได้อ่านให้พ่อแม่เขาเข้าใจว่าไม่ได้
เพราะอะไร อันนี้ไปทีไรก็ได้รับเรื่อยได้รับตลอด
ทุกปีอะทุกเดือนอะแต่พอมา พอมาบอกว่าจะเรียก
เงินเก็บคืนมีหนังสือส่งมาแจ้งให้สองสามฉบับ
เงี้ยคือมันไม่ถูกไงนะครับพอไปปุ๊บบอกว่าพอผม
ไปเทศบาล บอกว่าเขาติดป้ายประกาศไว้แล้วตรง
ประชาสัมพันธ์ผมถามหน่อยครับใครจะเข้าไปอ่าน เรา อืมนี่
นะคะครับลูกชายของคุณยายนะคะทางศาลค่ะศาลแขวง
นครราชศรีมานัดยายจวบในฐานะจำเลยนะคะ แล้วก็นัดทาง
เจ้าหน้าที่เทศบาลไปไกล่เกลี่ยกันครับสิบแปดกุมภาพันธ์
ที่จะถึงนี้ค่ะ ทีนี้ลูกชายกับยายจวบเองก็บอกว่าก็
ต้องไปแหละก็จะไปที่ศาลนะคะ ก็หวังว่าศาลเป็นที่
พึ่งสุดท้ายช่วยไกล่เกลี่ยด้วยความเป็นธรรม ซึ่งทาง
ครอบครัวของยายจวบบอกว่านี่คือความบกพร่องของทาง
ราชการหรือไม่ ทำไมไม่ชี้แจงให้ทราบตั้งแต่แรก
ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่ต้นทำไมปล่อยผ่านให้ระยะเวลา
ยาวนานแบบนี้ ทีนี้ค่ะทางฝั่งของนายกเทศมนตรีตำบล
จอหอนายเสรีชัยกิติ เล่าให้ฟังว่าปีหกสองอะ
ค่ะ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังมีหนังสือแจ้งมาว่า
ในตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมามี
ผู้สูงอายุที่ขาดคุณสมบัติได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้
สูงอายุสิบสามรายเพราะว่าได้รับเงินบำนานอยู่แล้วเป็น
เงินบำนานพิเศษตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ ทาง
เทศบาลตำบลจอหอก็เลยส่งหนังสือไปถึงผู้สูงอายุ
ทั้งสิบสามรายอืมแล้วก็มีการสอบถามโดยได้รับการยืนยัน
ว่าทุกคนได้รับเงินบำนานและเงินบำนานพิเศษอยู่แล้ว
จริง ทางเทศบาลก็เลยส่งเรื่องกลับไปให้กรมบัญชี ครับ
กลางทราบ จนปลายปีที่แล้วปีหกสามอะค่ะกรมบัญชีกลางก็มี
หนังสือให้ทางเทศบาลเรียกเก็บเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
คืนซึ่งมีผู้สูงอายุเก้ารายที่ยอมคืนเงินบางรายยอด
เงินน้อยไม่กี่หมื่นบาทคืนทั้งหมดในคราวเดียวบางรายยอด
เงินหลายหมื่นบาทหนึ่งแสนกว่าบาทก็มี ก็ขอผ่อนชำระตาม
ที่กฎหมายกำหนด ส่วนอีกสี่รายแสดงความประสงค์ขอไม่
คืน เทศบาลก็เลยบอกว่าถ้าไม่คืนไม่ได้เทศบาลก็เลย ครับ
ส่งฟ้องไงคะเฮียจวบก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เทศบาลส่งฟ้อง

ก็รับว่าได้รับบำนาญจริง ก็แสดงว่าเป็นผู้ขาดคุณ
สมบัตินะครับตามระเบียบ นะครับตอนนี้ก็ มีการ ทำ
ก็แจ้งให้ทราบ ทราบก็มี

ผมก็ถือว่าถ้าผมไม่ทำมันก็มันก็ผมก็ผิดเอง

แล้วก็คดีแพ่งมันยอมความกันได้
เนี่ยค่ะนายกเทศมนตรีตำบลจอหอบอกว่า เรื่องนี้ ไม่ได้เป็นการเลือก ปฏิบัติ พบแล้วก็มีการ ชี้แจง ทั้งสิบครับ
ไม่ได้อยากฟ้อง แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ฟ้องเจ้าหน้าที่ก็จะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

ครับ คือยายจวบที่โคราชก็จะเหมือนกับเรื่องของยายบวนที่บุรีรัมย์

เดี๋ยวดูภาพยายบวนวันนี้หน่อยนะฮะยาย บวนโลสุวรรณ อายุแปด สิบเก้า ปี ก็ ก็ได้รับเงินเลย
ชาวบ้านสี่เหลี่ยม ตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะฮะ
คือยายบวนก็ลักษณะเหมือนกับยายจวบ ได้บำนานจากลูกที่รับราชการ
หรือว่าสามีที่รับราชการแล้วก็เสียชีวิตอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมาได้เงินผู้สูงอายุตอนหลัง
พอเขาซิงค์ข้อมูลกับกรมบัญชีกลางหรือว่าใครได้บำนานมาแล้วต้องไม่ได้ก็ถูกเรียกคืน
ยายบวนวันนี้เนี่ยที่ถูกเรียกคืน แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท มีคนมาช่วยเหลือแนะนำให้ข้อมูลให้คำปรึกษา
จะช่วยเหลือเงินเยอะนะครับแต่ว่าลูกหลานบอกว่าขอประกาศเลยว่าไม่เปิดรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
กลัวจะเกิดกระแสดราม่านะครับยืนยันว่าครอบครัวจะหาเงินมาชำระคืนให้ทั้งหมด นะ
จะใช้เวลาเนี่ยจากที่หน่วยงานเขาบอกให้เวลาสิบสองเดือนแบบไม่มีดอกเบี้ยจะขอยืดเป็นยี่สิบเดือน
ตอนนี้รอฟังคำตอบกันอยู่ แต่วันนี้คุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่บ้านยายบวนนะฮะท่านผู้ชมครับที่บุรีรัมย์นะครับ
วันนี้ก็ได้ไปหาคุณยายบัวเนี่ยนะคุณยายบอกก่อนหน้านี้อาศัยอยู่กับบ้านหลังเดิมพอสามีกับลูกชายเสียชีวิตบ้านหลังเดิมมันผุมันพังก็มาอยู่บ้านลูกสาว
ยายบวนมีลูกห้าคนนะฮะเป็นลูกชายสองลูกสาวสามนะครับลูกชายเสียชีวิตหมดแล้วตอนนี้ก็มีลูกสาวที่คอยดูแลนี่บ้านหลังเก่านะฮะ คือลูกชายรับราชการทหารบกก็เสียชีวิตไปก่อน
คุณยายก็ได้บำนานมากับสามีแล้วสามีก็เสียชีวิตไปนี่บ้านหลังเดิมก็ผุพังหมดแล้วตอนนี้มาอยู่กับลูกสาวนะฮะ
ตั้งปีหนึ่งแล้วเขาก็มาคิดเอา
คืนดิฉันก็เลยโอ้หมดปัญญา
เขาให้จ่ายนะคะหรือช่วย ขอร้องผู้ที่มีใจศรัทธาช่วยเหลือ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมติดต่อมาหาคุณยายบวน
บอกว่าแปดหมื่นสี่พันกว่าบาทเนี่ยที่ต้องใช้คืนเขาเนี่ยเดี๋ยวจะช่วยจ่ายคืนให้นะครับ
จะจ่ายให้เป็นรายเดือนเดือนละเจ็ดพันบาทนะครับตามที่อบตเจริญศุกร์
ให้เวลาหนึ่งปีแบบไม่มีดอกเบี้ย ก็ทุกเดือนจนครบ แปดหมื่นสี่พัน บาท
ยายบวนก็ได้รับโทรศัพท์จากนายอัจฉริยะแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูตอนนั้นนะครับ
ที่ได้พูดคุยกันผ่านสายโทรศัพท์นะครับ
แล้วก็ผมได้ทำข้อตกลงกับนายกธินกรนะครับ เรียบร้อยแล้วและ เดี๋ยวเขาจะส่งเอกสารมาให้ผมเซ็น และ เดี๋ยวทุกวันที่หนึ่งเนี่ยผมจะโอนเงินที่ ต้องจ่ายเงินนะครับแทนคุณยายนะครับเป็นที่อบต นะครับจนครบ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับคุณยาย ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ดิฉันขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ที่ มี น้ำ ใจมาช่วยเหลือดิฉันนะคะ ขอให้ครับ ครับ อยากครับ
ไม่เป็นไรครับคุณยายครับ ยายก็รับครับ ครับคุณนายขอให้ คุณนายอายุมั่นขวัญยืน ได้ อยู่กับดิฉันเป็นนานๆ ดิฉัน ครับ

นานนะคะ ครับครับได้ครับ ในรายละเอียดท่านอัจฉริยะคุยว่า จะ ใช้ให้จะใช้หมดภายในหนึ่งปีแต่จะแบ่งเป็นงวดสิบสองงวด
จะจะทยอยให้ทุกเดือน ก็ตกเดือนจะจะโอนมาให้ครับโอนมาให้ เดือนละ เจ็ดพัน บาท
ซึ่ง ทางท่านทนายอัจฉริยะนี่ก็ได้คุยกับผมว่าเออยังไงเดี๋ยว ให้ให้ผมเนี่ย
ทำหนังสือเกี่ยวกับข้อตกลงกัน
ในในในการจ่ายให้ตรงนี้ ก็จะระบุรายละเอียดของการ การใช้เงิน
เรื่องของยายบัวนะฮะก็นายอัจฉริยะเขาบอกเขาจะจ่ายให้นะครับ
แต่ว่าเราไปถามทางนายเจดนิพัฒน์ยอดเครือผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่น
สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบอกว่าทางจังหวัดทางท้องถิ่นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
เดี๋ยวจะเอาเรื่องของยายบวนเนี่ยมาพูดคุยมาหารือกันว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันเกิดความผิดพลาดบกพร่องอะไรตรงไหนยังไงบ้าง นะฮะรวมทั้งทุกๆกรณีด้วยนะครับ ค่ะ
จะได้เป็นกรณีศึกษาด้วยยืนยันว่าที่ผ่านมาเคยมีการจ่ายเงินซ้ำซ้อน
แต่จะเป็นกรณีผู้ที่ได้รับเบี้ยเป็นข้าราชการเอง ค่ะ
กรณีเหมือนกับคุณยายบวนเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในพื้นที่ของจังหวัด
เดี๋ยวก็ต้องหาทางช่วยเหลือกันต่อไป
ส่วนที่ยายบวนจะขอยืดการผ่อนชำระหนี้เป็นยี่สิบเดือนแบบไม่มีดอกเบี้ย
จะสามารถทำได้หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปหารือกันก่อน
คือทางจังหวัดเขาก็ให้ใช้เวลาในการหารือตั้งกรรมการมาตรวจสอบเนี่ยสามวัน
แต่ว่าในทางจังหวัดบุรีรำเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีแค่ยายบวนนะคะ
มีเพิ่มอีกนะคะยายทิมยายทิมเนี่ยอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ยายบัวเนี่ยอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติใช่ไหมคะยายทิมอายุ แปดสิบเก้า
นี่คือยายทิมนะคะก็เจอกรณีเดียวกันกับยายบวนเลย
เท่ากันเลย แปดสิบเก้าเหมือนกันค่ะอยู่ที่ตำบลลำไซโยงอำเภอนางรองนะคะ
ยายทิมสังสนิทอายุแปดสิบเก้าลูกสาวคนเล็กนะคะเป็นคนให้ข้อมูล
บอกว่ายายทิมเนี่ยมีลูกเก้าคน เมื่อปี สองพันห้า
ลูกชายคนที่หกรับราชการเป็นตำรวจระเวนชายแดน
ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ต้นสังกัดแจ้งครอบครัวว่า
มีกองกำลังกะเหลี่ยงบุกโจมตีฐานเจ้าหน้าที่เสียชีวิตหลายนาย
หาศพของลูกชายของยายทิมไม่เจอก็เลยกลายเป็นบุคคลหายสาบศูนย์
ต้นสังกัดก็เลยมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวนะคะ
ก้อนแรกคือ สี่หมื่น บาทเมื่อปี สองพันห้า
แล้วก็ทำเรื่องขอรับเงินบำนานพิเศษ
ช่วงแรกได้รับเงินบำนานพิเศษเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย
บาทจากนั้นปรับเพิ่มเป็นเดือนละ ห้าพัน บาท หกพัน บาท เก้าพัน บาทตามลำดับ
ล่าสุดปีหกสองเนี่ยค่ะได้เดือนละหนึ่งหมื่นบาทจนถึงปัจจุบัน
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีสมาชิกสภาอบตมาขอเอกสารคนชราในหมู่บ้าน
เพื่อไปทำเรื่องขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่อบต.
รวมถึงยายทิมก็ทำเรื่องไปด้วย
แต่ลูกสาวของยายทิมยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่มาสักถามข้อมูลหรือรายละเอียดอะไรเลยนะคะ
จริงแล้วเจ้าหน้าที่ต้องถามว่าคุณยายได้รับเงินอื่นอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่า

ใช่ค่ะก็จะมีแบบฟอร์มเป็นเอกสารคือต้องถามก่อน
ลูกของคุณยายบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ถามจนเดือนธันวาคมปีสองพันห้า
คุณยายก็เลยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละห้าร้อยบาท
จนถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยได้รับเดือนละ แปดร้อย ครับ
ก็ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่มาถามมาแจ้งอะไร

ที่รับไปสิบหกปีเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแสนนะคะ โอ้โห

เพราะบอกว่าได้รับเงินซ้ำซ้อนคุณยายได้รับเงินบำนานจากลูกอยู่แล้ว
แล้วก็มารับเบี้ยอย่างชีพผู้สูงอายุอีก ครับ
ลูกก็เลยบอกว่าโอ้โหพอได้รับหนังสือนี้นะ
ทั้งลูกทั้งแม่ตกใจกันมากปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีล่ะ
บำนานล่าสุดที่ได้ก็คือเดือนละหมื่นอะ
ไปผ่อนชำระโอ้โหแล้วจะเอาที่ไหนใช้กินใช้อยู่กันนะคะ
ไม่ผ่อนชำระก็กลัวจะถูกดำเนินคดี
สุดท้ายเนี่ยไปทำบันทึกตกลงเอาไว้ที่อบต.
ขอผ่อนชำระตอนแรกขอผ่อนเดือนละ สองพัน
เจ้าที่บอกว่าโอ้โหเดือนละสองพันหลายปีนะกว่าจะหมด

ก็เลยยอมผ่อนเดือนละห้าพันยี่สิบสี่เดือนตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำ
ก็เอาเงินบำนานนี่แหละค่ะผ่อนมาเรื่อยผ่อนมาหกเดือนแล้ว
แต่คำถามก็คือแล้วความผิดพลาดมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ทำไมครอบครัวจะต้องมารับผิดชอบรับภาระตรงนี้ล่ะ
ทำไมไม่เกี่ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ตรวจสอบไม่อะไรกันให้ดีก่อน
เพราะเงินบำนานที่ได้มาเดือนละหมื่นมาผ่อน
ใช้คืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละห้าพัน
คือครึ่งหนึ่งเลยนะจากที่ได้ค่ะ
แล้วคนในครอบครัวเขาจะเอาเงินที่ไหนใช้เอาเงินที่ไหนกินกันเนี่ยค่ะ
แบบเขาจะดำเนินคดีคือแบบก็เหมือนก็ไม่มีความรู้อย่างนี้ค่ะ
คือหนังสือแจ้งมาก็ ยายยายรู้ยายก็กลัว
เหมือนกลัวว่าเขาจะเอาไปติดคุกอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ
เงินที่ให้ยายตั้งแต่ปีไหนมันยอดเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
เขาคือเรียกไปคุยแล้วเขาคือว่า
จะเอายอดตัวนี้เลย ขอคืนขอคืน ขอคืน
ขอคืนเป็นเงินก้อนก็เลยบอก ก็ไม่มีเงินก้อนให้
ก็ได้ก็ได้ทุกเดือนก็เดือนละเจ็ดร้อยแปดร้อยก็ใครจะได้เก็บเนาะ
ก็เลยยอมตกลงกับเขาว่า ถ้าอย่างนั้นขอเป็นเดือนละสองพัน
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเอาสองพันมันก็ดูมันก็ดูน้อยไป
คือมันมันมันจะนานกว่ามันจะหมดยอดอันนี้
ที่แล้ว อบตบอกว่าอบตเองก็ต้องทำตามระเบียบเพราะเป็นเงินหลวง
ตเห็นใจคุณยายและครอบครัวก็เรียกมาคุยกัน
คุณยายบอกว่าก็สามารถผ่อนได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยนะคะ
คือทางอบตบอกว่าถามคุณยายแล้วว่าคุณยายผ่อนไหวไหมจะผ่อนเท่าไหร่ดี
ก็ตกลงกันได้เดือนละห้าพันนะคะ อบตบอกว่าไม่ได้เรียกเก็บดอกเบี้ยจากคุณยายเลยแม้แต่บาทเดียว ครับ อื
กรณีที่เกิดขึ้นถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรประหลัดอบตบอกว่า
มันก็น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของระบบข้อมูลที่มันไม่เชื่อมกัน นี่ค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับ มีอีกคุณตา ค่ะ คุณตาเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกปีอยู่ที่บุรีรัมย์เหมือนกัน
แต่คุณตาคนนี้เนี่ยนะฮะคุณตาจรรย์เนี่ยนะครับอยู่ที่บ้านโนนตะกองอำเภอหินโคนอำเภอตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์บ้านหลังนี้ฮะ
คุณตาเนี่ยจะกลับกันกับคุณยายทั้งหลายเลยนะ คุณตาได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก่อนแล้วได้บำนานที่หลัง
คุณตาจรรย์เนี่ยบอกกับคุณเขมิกาผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเมื่อปีหกสามเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
อบตหินโคนยกทีมงานมาที่บ้านมากับจดหมายจากกรมบัญชีกลางบอกว่าตาเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ
เพราะมีบำนานพิเศษจากลูกชายต้องจ่ายเงินคืน ตาบอกตาตกใจมากนี่ฮะหนังสือนี่ฮะฉบับนี้
ทางอบตก็อธิบายอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแล้วก็มีหนังสือรับสภาพหนี้ให้ตาเซ็น
แล้วก็เป็นสัญญาผ่อนชำระหนี้ต้องจ่ายเดือนละแปดร้อยบาทจำนวนเก้าสิบสามงวดหรือเจ็ดปีเก้าเดือน
เงินจำนวนนี้ตาบอกตาคุยแล้วตาบอกว่าอะตาจ่ายไหว เดี๋ยวจ่ายก็ได้งวดแรกจ่ายไปแล้วเมื่อสิบมกราคมที่ผ่านมา

ตกใจครับ เพราะว่ามันยังไง ต้องปล่อยมาให้เป็นระยะเนิ่นนานนี้ถึงมา รับรู้ว่าเป็นหนี้
กลับมาเป็นหนี้หลวงแล้วก็มีการ รู้ข่าวว่าถ้า ผู้เสียชีวิต
ผู้ อย่างตาเสียชีวิตไปนี้ลูกตาต้องรับใช้หนี้แทนอีก ตาก็ยิ่งไม่สบายใจ
ตาบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้อะก็จ่ายไปก่อนก็ได้นะแต่ทีนี้พอมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยตาจรรย์บอกว่าอย่างนี้ฮะ
ตาไล่ให้ฟังนะตามีลูกสามคนลูกชายคนรองคือสิบตำรวจรีชิศนุพงศ์หลามจันทึกเป็นตำรวจพลร่ม
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนนี่ฮะ เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่เมื่อกันยายนปีห้าสองทำให้ตากับภรรยาเนี่ยได้บำนาญพิเศษมาคนละ เก้าพัน กว่าบาทต่อเดือน นะ ค่ะ
แล้วตาเนี่ยได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิต เพราะลูกชายเสียชีวิตปีห้าสองเดือนกันยายนนะครับ
ตาเองก็ไม่รู้ว่าเขาห้ามไม่ห้ามอะไรยังไงเงินซ้อนกันอะไรยังไงเพราะตอนที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาแล้วลูกชายเสียชีวิตซึ่งจะได้บำนาญเนี่ยทางอบต.ก็มาร่วมงานศพลูกชายนะ ค่ะ
ทางอบตก็ไม่เคยบอกว่าเออตาอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่เคยมาถามมาถ่ายอะไรกัน ตาก็เลยมองว่าตอนหลังมาถูกเรียกเงินคืนเนี่ย มันเป็นความบกพร่องอะไรยังไงของหน่วยงานภาครัฐมากกว่าหรือเปล่า
การที่มาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีก็คือต้องการขอความเป็นธรรมให้กับผู้สูงอายุที่เจอลักษณะแบบตาด้วย เพราะคนที่ลำบากกว่าตาเนี่ยมีอ่าอย่าง ตาเนี่ยดูแล้วตัวเองจ่ายได้ก็จ่ายคืนแต่คนที่เขาจ่ายไม่ไหวจริงๆเนี่ยเขาได้เป็นเดือนละเจ็ดร้อยแปดร้อย ถูกต้อง ค่ะ ค่ะแต่จ่ายคืนเดือนแบบห้าพัน
เรียกเป็นก้อนอย่างเงี้ย เขาก็รู้ว่าทำพิธีเปิง
ศพก็อยู่ที่ ตำบลหินโคนอบต นายกอบตก็ได้ไป
เงินผู้สูงอายุมันซับซ้อน
จริงๆแล้วทางอบตจะถามตลอดนะครับว่า
ได้บำนานไหมมีลูกมีเต้า
ไอ้ที่เสียชีวิตเราได้บำนาญพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันก็ไม่มีใครตอบ เพราะก็อาจจะไม่รู้จริงอะแหละ
แต่เราก็ถามอยู่ เพราะว่าระเบียบมันมันมันสั่งมาอย่างนั้นให้
ให้ถามแต่ว่าเราสืบไม่ได้นะฮะ ค่ะ ทางอบตเขาก็ยืนยันว่าเขาก็พยายามถามแล้ว
ที่เราไปถามมานะอบตเขาบอกว่าตาเนี่ยได้รับสิทธิ์เงินผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพเนี่ยปีห้าหนึ่ง
แล้วตุลาคมห้าหนึ่งถึงมีนาคมหกสองก็ได้มาจนมีการแจ้งระเบียบใหม่
ก็ทำการสำรวจแล้วแต่ว่าลูกบ้านไม่ได้แจ้งอะไรประมาณอย่างนี้
ตอนที่ตามมาได้บำนานตอนหลัง เอาวันนี้นายกพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องการเรียกคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีก็ตอบคำถามเรื่องนี้ที่สื่อมวลชนถามไปนะฮะ
ประเด็นการเรียกเก็บคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

ท่านนายกว่ายังไงไปฟังนะครับ
คำถามที่ถามมาในเรื่องของผู้สูงอายุ
อันนี้ก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจ
หาข้อเท็จจริงนะครับแล้วว่าจะดูแลกันอย่างไรต่อไปนะครับ
อันนี้ก็วันนี้เราเหตุการณ์เช่นนี้คงไม่เกิดขึ้น
อันนี้เป็นเหตุการณ์หลายหลายปีมาแล้วนะครับ
เพราะวันนี้ได้มีการเชื่อมโยงข้อมูล ต่างๆนะครับ
กับกรมบัญชีกลางแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ
ผมคิดว่าปัญหานี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับ
วันนี้ก็เป็นเรื่องของการพบปะหารือพูดคุยกับผู้ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะครับ อ่า ท่านนายกก็บอกเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปลองดูปัญหาแต่ละปัญหาแล้วก็พูดคุยแก้ไขปัญหากัน ครับอืม นะคะเรื่องนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนจริงๆคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะแสดงความคิด เห็นในประเด็นนี้ อ่า